แต่ว่าควันหลงเนี่ยยังมีให้เราได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง
อย่างล่าสุดคนเนี่ยไปโฟกัสที่หวานใจของนิ้งโสพิดา

โปรไฟล์หนุ่มคนนี้ไม่ธรรมดานะคะ

เขาบอกว่าเป็นนักธุรกิจดีกรีประธานบริษัทผลิต ผลิตภัณฑ์เชิงนวัตกรรมและโซลูชั่นรายใหญ่ของไทย
แถมยังเป็นเจ้าของแบรนด์แฟชั่นแถวหน้าอีกด้วย

ส่องมาจากในไอจีที่ต่างฝ่ายต่างคอมเมนต์กันไปกันมาให้กำลังใจซึ่งกันและกัน

ท่าทางเรียบร้อยหน่อยเป็นนุ่มตีนะคะคุณผู้ชม
ส่วนควันหลงดราม่านางงามก็ยังมีอย่างต่อเนื่องนะคะ
วันนี้มีนักธุรกิจสาวหล่อเขาเดินทางไปแจ้งความเอาผิด
เน็ตไอดอลชื่อดังที่โพสต์เฟซบุ๊กวิจารณ์แรงถึงชุดราตรีของแบรนด์ที่นิ้งโสภิดาสวมใส่ใน รอบ final นะคะ ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่า นางงามเนี่ยนะการประกวดนางงามเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่มาคู่กับดราม่า
เพราะหลังจากเสร็จสิ้นการประกวดปุ๊บสิ่งต่างๆที่มันค้างค้างอยู่ในใจของแฟน นางงามเนี่ย มันจะก็ ระบายออกมา
ปะทุออก มา แล้วมันก็ทำให้เป็นกระแสบนโลกโซ เชียลซึ่งตอนนี้เนี่ยมีดราม่าเกิดขึ้นเยอะมากจริง ทางโซ เชียลเน็ตเวิร์ก ค่ะ

หลายแง่ทั้งเรื่องของชุดเรื่องของการจัดงานต่างเยอะแยะมากมาย จริงๆแล้ว
ยังไงคือทุกอย่างมันจบลงไปแล้ว
เราก็ยินดีกับคนที่ได้เป็นนางงามจักรวาลในปีนี้ด้วยนะ
ประเด็นดราม่าก็พักเผากันนิดนึง

หวานใจของสาว ฟิลิปปินส์ ไปดูเรื่องราวดีๆกันดีกว่า